มันเกิดเหตุผู้ชายคนนึงเนี่ยเขาจะมาขอให้เปิดรีสอร์ทให้พัก
แล้วก็ให้เจ้าของรีสอร์ทไปหาผู้หญิงให้มานอนด้วย
ทีนี้เจ้าของรีสอร์ทวัยหกสิบกว่าไม่ยอมทำตาม
เลยทำให้ผู้ชายคนนี้เขาโมโหเอามีดมาจ้วงแทง
ทำให้เจ้าของรีสอร์ทเสียชีวิตหลังจากก่อเหตุเสร็จแล้วนะ
ยังไปก่อกวนไปในร้านอาหารแห่งหนึ่งคือไปเต้นแบบสบายใจเฉิบเลยค่ะ
อยไล่เรียงกันไปภาพที่คุณผู้ชมเห็นนี่คือกล้องวงจรปิด
จับภาพได้ผู้ต้องหานะคะนายสุรศักดิ์อายุสามสิบสามปี
ใช้อาวุธมีดมาแทงนายเรืองชัยล่าสาอายุหกสิบสามปี
ที่เป็นเจ้าของรีสอร์ทในตำบลพันดอนอำเภอกุมภาวาปีจังหวัดอุดรธานี
เจ้าของรีสอร์ทเสียชีวิตเลยค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกของวันที่สองตุลาคมที่ผ่านมา
แล้วหลังจากก่อเหตุเสร็จแทงคนตายเสร็จเนี่ยนะผู้ต้องหาคนนี้เดินหลบหนีไป
และตำรวจสพกุมภาวะปีที่จังหวัดอุดรธานีค่ะ
ตามไปจับตัวผู้ต้องหาคนนี้ได้ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง
อยู่ห่างจากจุดที่เกิดเหตุก็คือที่รีสอร์ทเนี่ยประมาณสามกิโลเมตร
จับตัวได้สองทุ่มเมื่อวานค่ะ
กำลังไปป่วนร้านอาหารอยู่เลยนะฮะ
ใช่แล้วตอนจับตัวได้เมื่อกี้คุณผู้ชมเห็นภาพแล้วใช่ไหม
เจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่าหึงเลยกลิ่นเหล้านี่คลุ้งไปหมด
ตรวจสอบดูมีของกลางอาวุธมีดปลายแหลมเปื้อนเลือดเล่มหนึ่ง
มีเครื่องรางของขลังแล้วก็หนังสือ
เป็นเหมือนกับหนังสือทำพิธีอะไรแบบนี้ค่ะอยู่ในย่าม
จากการสอบสวนก็ทราบว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
ตัวนายสุรศักดิ์ผู้ต้องหามาติดต่อกับที่รีสอร์ทนี้
แล้วก็บอกว่าจะขอเช่ารีสอร์ทห้องนึงไปหาผู้หญิงให้มานอนเป็นเพื่อนหน่อย
แต่ว่าเจ้าของรีสอร์ทอย่างนายเรืองชัยปฏิเสธ
คนร้ายก็เลยไม่พอใจสิคะเอาอาวุธมีดมาจ้วงแทงแทงหน้าอกแทงท้อง
จนทำให้เจ้าของรีสอร์ทคือบาดเจ็บ
ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วก็เสียชีวิต
หลังจากที่ก่อเหตุเสร็จเนี่ยนะนายสุรศักดิ์ผู้ต้องหาคนนี้
เขาก็ไปก่อกวนในร้านอาหารไปป่วนในร้านอาหาร
ไปเต้นหน้าเวทีที่เขามีการแสดงดนตรีกันอยู่อะค่ะ
แล้วเจ้าของร้านก็เลยให้พนักงานของที่ร้านเนี่ย
เชิญตัวนายสุรศักดิ์ออกไปนอกร้าน
เพราะอะไรมาเต้นเฉยมาป่วนหน้าเวทีเฉย
อาหารเครื่องดื่มอะไรไม่ได้สั่งเลย
คนที่ร้านบอกว่าน่าจะเป็นคนสติไม่ดีหรือเปล่านะฮะ
แล้วก็มารู้ทีหลังไงว่าไอ้ที่มาเต้นป่วนอยู่หน้าเวทีเนี่ย
ก่อความวุ่นวายมาแล้วไปแทงเจ้าของรีสอร์ทเขาตายมาแล้ว
ฆ่าคนอื่นเสร็จแล้วก็มาเต้นต่อเนี่ยนะฮะ

คือที่แรกมาเราก็ไม่รู้ว่าสติดีไม่ดีนะ

แกก็เดินเข้ามาเข้ามาเต้นอยู่หน้าเวทีครับ
ก็เต้นเต้นอยู่สักพักสองสามนาที
แกก็เดินออกมาเหมือนจะนั่งโต๊ะครับ
เอาขวดมาวางอะไรเราก็ดูแล้ว
มันก็ไม่ได้เหมือนคนมามาเที่ยวมากินร้านเรา
เขาก็เดินมาเต้นอีกรอบหนึ่ง อ่าพอมาเต้นผมก็บอกเด็กผม
ถ้าไม่ได้มากินไม่ได้มีโต๊ะมีอะไร
ใช่ครับ แต่เราก็ ไม่รู้ว่ามันคืออะไรครับ
ในการมาของเขาหรือว่าจะสติ
ดีหรือไม่ดีอันนี้ มันก็บอกยากนะ อืม
นี่พอสัมภาษณ์ทางเจ้าของร้านอาหารเสร็จแล้ว
นี่ค่ะตำรวจก็นำตัวนายสุรศักดิ์มาสอบสวนนะ

นายสุรศักดิ์เขาให้การภาคเศษค่ะ
คือยอมรับว่าแทงผู้ตายครั้งเดียว
แล้วที่ไปแทงผู้ตายที่เป็นเจ้าของรีสอร์ทเนี่ยนะ
เพราะว่าฝั่งเจ้าของรีสอร์ทมาหาเรื่องผมก่อน

แล้วก็ไม่ยอมเปิดห้องพักไม่ยอมหาผู้หญิงมาให้ผมนอนด้วย

แล้วฝากเตือนทั้งประชาชนนักท่องเที่ยวผู้ประกอบการที่พักต่างนี่
คือให้หลีกเลี่ยงการเผชิญหน้ากับคนที่มีอาการอาการทางอาการวิกลจริตแบบนี้

หรือว่าหมกมุ่นเกี่ยวกับเรื่องศัยศาสตร์
เพราะว่าในเป้ของเขาคุณมีอะไรบ้างล่ะ
เครื่องลางของขลังมีหนังสือประกอบ

เต็มไปหมดเลยอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นเนี่ยนะฮะ